นับจนถึงวันนี้ก็ครบรอบหนึ่งสัปดาห์เหตุสึนามิแล้วก็แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่สุลาเวสีอินโดนีเซียนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ส่วนคนที่รอดชีวิตก็อยู่ในฝันร้ายค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เสียงสวดภาวนาตามความเชื่อศาสนาดังขึ้นในวันนี้โดยมีบางคนสวดทั้งน้ำตา
นี่อาจเป็นที่พึ่งทางใจเพียงไม่กี่อย่างที่ผู้ประสบภัยบนเกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซียทำได้
หลังผ่านเหตุแผ่นดินไหวและซึนามิถล่มรุนแรงมาแล้วหนึ่งสัปดาห์
และดูเหมือนทุกอย่างจะยังไม่มีท่าทีที่ดีขึ้น
กลับกันยังมีข่าวร้ายและความสูญเสียซ้ำเติมมาทุกวัน
ที่นี่เคยเป็นสำนักงานขนาดเล็ก แต่วันนี้ภัยพิบัติทำให้อาคารเหลือเพียงซาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าพื้นที่พยายามหาผู้รอดชีวิต
แต่พวกเขากลับต้องทำหน้าที่ที่ไม่อยากทำที่สุด
คือการนำร่างไร้วิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งออกมา
ญาติของผู้เสียชีวิตที่เฝ้าดูอยู่ไม่ห่าง
ได้รับโทรศัพท์มือถือที่ติดตัวผู้ตาย
เป็นของใช้ชิ้นสุดท้ายไว้ดูต่างหน้า
แม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะยอมรับว่า
โอกาสรอดชีวิตของผู้ประสบภัยจะมีเพียงร้อยละยี่สิบ
แต่สำหรับผู้เป็นแม่กลับมองว่า
ความตายของลูกสาวอาจไม่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าหน้าที่มาเร็วกว่านี้
ความรุนแรงของแผ่นดินไหวทำให้ชั้นหนึ่ง

ในเมืองปาลูจมอยู่ใต้ดิน
ตลอดหลายวันที่ผ่านมาที่นี่มีทีมกู้ภัย

ใช้เวลาทุกชั่วโมงให้คุ้มค่าที่สุด

พวกเขามีเครื่องตรวจจับสัญญาณชีพ
ซึ่งตลอดหลายวันมานี้พบว่า
ผู้ประสบภัยที่อยู่ใต้โรงแรมเมอร์เคียว

แต่ล่าสุดในวันนี้ก็มีข่าวเศร้า
สัญญาณชีพที่เคยเป็นความหวังถึงผู้รอดชีวิต

อาสาทำงานที่ทำใจได้ยาก

ขนาดใหญ่และนำศพที่ถูกลำเลียงเข้ามาที่นี่

โดยนอกจากผู้เสียชีวิตที่ทะลุหลักพันศพแล้ว
ยังมีความเป็นไปได้ถึงผู้สูญหายอีกนับพันคน

ที่แปรสภาพเป็นโครนลึก สาม เมตร หลังภัยพิบัติ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปช่วยได้เต็มที่
เพราะพื้นที่ไม่อำนวย
รัฐบาลไทยเชิญชวนให้คนไทยร่วมบริจาคช่วยผู้ประสบภัยในอินโดนีเซีย
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาธรรมเนียบรัฐบาล
ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปอินโดนีเซีย

จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน